มีเรื่องราวดีของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ

นั่นก็คือสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมพศ สองพันห้าร้อย
ซึ่งจะเริ่มเก็บข้อมูลแบบนับจด
ในเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ
เพื่อเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน

ซึ่งข้อมูลที่ได้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ
และอุตสาหกรรมของประเทศอย่างไรนั้น

โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมขนาดเล็ก ขนาดกลาง ไปจนถึงขนาดใหญ่ ล้วนมีความสำคัญกับ
เศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างมาก มีแรงงานหลายล้านคนในระบบ สร้างอาชีพ สร้างรายได้
สร้างการขับเคลื่อนและการพัฒนาของประเทศ

รวมทั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

มีหลายธุรกิจที่ประสบปัญหาไปต่อไม่ได้
แต่ในขณะเดียวกันก็มีธุรกิจใหม่เกิดขึ้น
ทั้งธุรกิจทางด้านการค้า ธุรกิจทางการบริการ

โดยเฉพาะธุรกิจด้านเทคโนโลยีและออนไลน์

มีบทบาทสำคัญในการจัดทำโครงการสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรม

ซึ่งจัดเก็บข้อมูลสถิติพื้นฐานของสถานประกอบการ
ที่ดำเนินธุรกิจทางการค้า ธุรกิจทางการบริการ

การจัดทำสำมะโนธุรกิจและอุตสาหกรรม
จะรวบรวมข้อมูลพื้นฐานที่แสดงให้เห็นโครงสร้าง
และการกระจายตัวของสถานประกอบการประเภทต่างๆ
โดยเก็บรวบรวมรายละเอียดการดำเนินงานต่างๆของสถานประกอบการ
เช่น ชื่อและสถานที่ตั้ง
ประเภทธุรกิจและอุตสาหกรรม

มูลค่าของสินทรัพย์ถาวรของสถานประกอบการเป็นต้นครับ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญต่อภาครัฐและเอกชน
เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบายวางแผนพัฒนาด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม
เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในเวทีการค้าโลกครับ
ขอความร่วมมือผู้ประกอบการทุกท่าน

โปรดให้ความร่วมมือให้ข้อมูลตามความเป็นจริง
กับคนมาดีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสิ่งชาติ
ข้อมูลของท่านเราจะถือเป็นความลับนะคะ
เราจะเสนอผลเป็นภาพรวมนะคะ
และไม่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี

ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติกันนะครับ